คนไม่หล่อขนาดนี้ทำไมมาเป็นดาราได้
คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความหล่อหรือไม่หล่อนะ

วันหนึ่งเราเห็นศิลปินตลกใช่ไหม

เป็นหม่ำร้อยล้านเป็นหม่ำพันล้าน

หาเงินได้หลายพันล้านอาจจะเป็นหมื่นล้านด้วย

แต่เรื่องความรักเนี่ย อกหัก ตลอดชีวิตอะ เล่ามา
เป็นคนอยากได้ใครก็ไม่ได้

หลังวันที่สิบแปดพฤษภาคมถึงกรกฎาคือ

คุยกับบอสใหญ่เออบอสที่เคยเจอบอสทุกวัน

เขาจะไปผ่าตัดหน้า